คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมท่านไหนที่มีบ้านอยู่ใกล้ๆกับสนามกีฬาบ้างคะสนามฟุตบอลฟุตซอลหรืออะไรแบบนี้ค่ะคุณป้าท่านเนี้ยบ้านอยู่ย่านบางใหญ่นนทบุรีอยู่ใกล้ๆกับสนามฟุตซอลแกบอกว่าเสียงดังมากคือมันไม่ใช่แค่เสียงการเล่นกีฬากันนะคะพี่อุ๋ยมันมีเสียงเปิดเพลงเสียงร้องเพลงจนแกต้องกินยานอนหลับ จนทุกวันนี้ติดอาอื้อฮืออย่างงั้นเลยเหรอยานอนหลับ เพราะเสียง
ดังมาจากสนามฟุตซอลค่ะ นี่ค่ะด้วยความที่บ้านของคุณป้าอยู่ใกล้กับสนามฟุตซอลในลักษณะที่ว่าไม่มีผนังไม่มีกำแพงไม่มีอะไรกั้น สนามก็โล่งๆแบบนี้

แต่ทำไมต้องเปิดเพลงแบบนี้ครับ

เขาเปิดเพลงอย่างนี้ป่ะ ไม่ไม่มีฮะ

แต่มันก็ไม่ใช่แบบอันนี้มันเหมือนสนามเอกชนหรือเปล่า ใช่ใช่

เปิดเป็นเป็นเทคเป็นผับเลยเหรอ
น่ะสิเขาบอกเสียงดังยังกับผับนะคะ

ตำบลเสาทงหินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนทบุรี

เปิดยันตีสองอะค่ะเล่นฟุตซอลจนตีสองเหรอคะ
บางวันเล่นฟุตซอลกันถึงตีสี่ค่ะ

สนามฟุตซอลในเมืองกรุงหรือว่าตัวเมือง

มันควรจะเปิดเพลงเสียงดังอย่างนี้ไหมล่ะ

อยู่หมู่บ้าน จัดสรร ใกล้ๆ กับ สนาม เลยเล่าให้ฟังว่าคน ร้องเรียน เยอะนะ เบาหวานความ ดัน ไขมันในเลือดแล้วก็ นอนไม่หลับ
ไม่ใช่แค่ป้าพรคนเดียวนะเสียงมันดังมากจริงไปร้องฝ่ายปกครอง
ไปแจ้งตำรวจแต่เรื่องก็เงียบเขาก็เลยสงสัยว่าเจ้าของสนามเป็นผู้มีอิทธิพล
หรือว่าเป็นใครอะไรหรือเปล่าก็เลยไม่เห็นมีใครดำเนินการให้เลย
พรบอกว่าป้าเลยกลายเป็นคนติดยานอนหลับนะเพราะเสียงมันดังจนนอนไม่หลับ
เลยต้องกินยานอนหลับเนี่ยวันละสองเม็ดเนี่ย นี่โชว์ยาให้ดูเลยค่ะ โอ้โห
กลายเป็นว่าป้าต้องติดยานอนหลับเพราะเสียงดังจากสนามฟุตซอล
และการใช้เสียงนี่จะอยู่ประมาณตีหนึ่งเที่ยงคืนตีหนึ่งประมาณนี้
กินยานอนหลับแล้วไม่หลับต้องเพิ่มยาแก้แพ้เข้าไปอีกตัวหนึ่ง
ก็เป็นสามเมตรสามชนิด ใช่ค่ะ

เที่ยงคืนเนี่ยเราเรารับได้แต่หลังจากนั้นมัน
มันเกินมันเป็นเหมือนร้านอาหาร

เฉพาะมีการจัดงานใหญ่หรืองานเทศกาล

นานทีเวลาที่เขาแบบจัดกิจกรรม
แต่ว่าอย่างเคสนี้คุณป้าบอกมันทุกคืน
แล้วมันกลายเป็นว่ามันไม่ใช่การเล่นกีฬา
มันมาดื่มมากินอะไรกันต่อหรือเปล่า
แข่งเสร็จแล้วปาร์ตี้กันต่อ
เตะบอลเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง

แล้วยังไงแล้วเตะบอลเสร็จก็กินเหล้าต่อ

มันนักฟุตบอลที่ไหนเนี่ยเตะเสร็จกินเหล้า

ผับปิดไปกินแล้วต่อที่สนามกีฬา
เออ ก็เออกลับไปกินต่อที่บ้านยังพอเข้าใจเออ

หรือยังไงพักครึ่งออกมากินเหล้าก่อนสองแก้ว
เดี๋ยวฟังเจ้าของเขานิดนึงดีมั้ยพี่อุ๋ยเดี๋ยวหาว่าไปว่า

เจนิดนามสมมุตินะคะเป็นเจ้าของสนามฟุตซอล
บอกว่าพอรู้ว่ามีชาวบ้านร้องเรียนว่าเสียงดัง

ตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยปรับให้แล้ว

หยุดเล่นกันตั้งแต่ห้าทุ่มครึ่งครับ

พื้นที่ตรงนี้อยู่ข้างสนาม
พี่อุ๋ยว่าเขาทำอะไรกันล่ะ อ๋อคือ แกมีสนามให้เช่าเตะบอลด้วย
แล้วก็มีดื่มมีกินมีหมูกระทะด้วยค่ะ ใช่ค่ะ ร้านอาหารด้วย
แกก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ฟุตซอลให้เล่นถึงห้าทุ่มครึ่ง
ร้านอาหารให้กินได้ถึงเที่ยงคืนก็คือจะไม่ดึกแล้ว
แล้วแกก็บอกว่าที่เสียงมันดังมากอะมันเป็นวันที่ทางอบตใน
พื้นที่อำเภอบางใหญ่มาเช่าสนามแข่งฟุตซอลอบตครับเป็นวันแข่งชิงชนะเลิศ
ก็เลยสังสรรค์กันต่อต้องขอโทษชาวบ้านด้วยที่เดือดร้อน
ต่อไปนี้จะปรับปรุงให้ดีขึ้นจะได้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข บางทีเขานั่งชิวๆเราเราเรากลับเขาอาจจะเปิดดังขึ้นนะแต่แต่นี่เดี๋ยวนี้เราจะเก็บรีโมทขึ้นแล้วเราจะไม่ให้ปล่อยให้ลูกค้าแบบทำตามเพอใจเมื่อวานนี้ก็บอกห้ามเปิดเลยนะเพราะอยู่ดึกก็ไม่ไหวห้าทุ่มครึ่งแล้วก็กลับบ้านแล้วให้ลูกน้องอยู่แล้วก็ตอนนี้เราเก็บรีโมทขึ้นห้ามเปิดเสียงแล้ว ที่เห็นเมื่อวานนี้ลงข่าวปุ๊บเราก็แก้ไขพยายามให้ดีดีที่สุดคือต่างคนก็ต่างอยู่สบายใจแล้วก็อยากขายของ
ก็หวังว่าจะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขจริงก็ต้องปรับนะคะ
แต่เอ๊ะเพื่อนบ้านบอก เสียงดังมาเป็นปี
ปีด้วยซ้ำใช่ไหมติดยาต้องติดยานอนหลับเลยอะ
อันนี้เจ้าของร้านบอกเก็บรีโมทแล้ว